ผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้ กับยุทธศาสตร์ยื่นมือสู่สันติภาพ
เปิดทุกกลยุทธ์กับทุกความทุ่มเท ในไทยรัฐนิวส์โชว์ สิบเอ็ดถึงสิบสี่